นี้ช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะโอ้
วันนี้มีหลายประเด็นหลายประเด็นฮะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อเรียกร้องในการเปิดแผน
เรื่องของการจัดซื้อวัคซีนให้ประชาชนได้เห็นอย่างแท้จริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วยสีเขียวกับภูมิลำเนา
หรือแม้แต่เรื่องของจำนวนผู้ป่วยในจังหวัดต่าง
ที่มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะฮะ
ก็หลักพันแตะใกล้พันในหลายจังหวัดแล้วนะครับ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์เรื่องราวทั้งหมด
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีค่ะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เมื่อวันที่สบคเขาประกาศปิดแคมป์คนงานก่อสร้าง

ผมขีดเส้นใต้ออกอากาศวันนั้นเนี่ย
ผมบอกไว้เลยว่าให้คอยจับตาดูเถอะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ตัวเลขการแพร่เชื้อติดเชื้อ
มันจะไปปูดไปเพิ่มอยู่ในต่างจังหวัด
เพราะว่าผู้ใช้แรงงานที่มีภูมิลำเนาอยู่ในต่างจังหวัด
พอปิดแคมป์คนงานเขาไม่มีงานเขาไม่มีเงิน
เขาไม่มีจะกินเขาก็ต้องกระเจิงกระจายกลับบ้าน
แล้วที่สบคกับรัฐบาลประกาศ
จะให้เจ้าหน้าที่ไปบล็อกไปปิดล้อม
แคมป์คนงานนั้นก็สายไปแล้วเพราะว่าประกาศไปแล้ววันสองวัน
ถึงไปปิดเขาก็เพ่นกันไปหมดแล้ว
แล้วจะไปหวังว่าในลายทางในต่างจังหวัด
ก่อนเข้าจังหวัด ให้มีการตั้งด่านตรวจเชื้อคัดกรอง
ทำไม่ได้หรอกครับบุคลากรไม่พอ
ผมจึงบอกว่าเดี๋ยวเถอะตัวเลขติดเชื้อต่างจังหวัด
มันจะรวมกันแล้วเนี่ยมันจะไปโป่งไปพอง
มันจะมากกว่าติดเชื้อในกอทมกับปริมณฑลนะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงนี่เห็นหัวข่าวสิครับ
ต่างจังหวัดติดเชื้อพุ่งแซงกอทมกับปริมณฑลแล้ว
แห่กลับบ้านไปรักษาตัว
ตัวเลขที่แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์
ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงเมื่อวานบอกว่า
จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุด
ได้แก่กอทม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
ซึ่งตัวเลขยังไม่รวมกลุ่มที่ตรวจหาเชื้อแบบและปิดเทส
แล้วสมุทรสาครเนี่ยหนึ่งพันกับเจ็ดสิบสี่ราย
สมุทรประการเก้าร้อยเจ็ดสิบชนบุรีแปดร้อย
นนทบุรีเจ็ดร้อยสิบเก้าระยองสี่ร้อย
ฉะเชิงเซาสามร้อยยี่สิบ

ขณะนี้พบว่าตัวเลขการติดเชื้อในต่างจังหวัด
มียอดรวมกันสูงกว่ากอทมและปริมณฑลแล้ว

ข้อมูลนี้มันส่งสัญญาณบอกอะไรเราล่ะครับ
บอกว่าการเตรียมรับมือในแต่ละจังหวัด

จะรับมือกันไหวไหมล่ะเนี่ยเอาอยู่ไหมล่ะครับ
เตียงคนไข้เครื่องไม้เครื่องมือหมอพยาบาล บุคลากรสาธารณสุข
เรามีอัตราสอดคล้องกับปริมาณงานที่จะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
แล้วเวลาฟังคำตอบเหล่านี้เนี่ย
กรุณาอย่าฟังเอาจากผู้บริหารระดับสูงนะครับ
ผู้บริหารระดับผู้ว่าสสจผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ย
เขาไม่กล้าตอบอย่างอื่นหรอกครับ นอกจากตอบว่าพร้อม และรับได้ครับ
แต่ว่าลองไปฟังคำตอบจากผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ในสนามรบ
คนที่ทำงานอยู่หน้างาน คนที่รับศึกอยู่กับคนไข้
ต้องไปถามคนเหล่านี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะเห็นว่ามีคลิปจากบุคลากรการแพทย์ด้านสนามและผู้ปฏิบัติงานจริง
เล็ดลอดออกมาเป็นระยะระยะในธรรมนองว่าไม่ไหวแล้วจริง
เกินจะรับมือแล้วจริงจะล้มทั้งยืนกันอยู่แล้ว
ต้องควงเวรอย่างควงกะไม่รู้จะวันรู้คืน
บางคนบอกว่าอยากให้คนอยู่ข้างบนในห้องแอร์เนี่ย
ลองมาอยู่ในจุดนี้มาดูบ้าง อย่าเอาแต่รับหน้ากับฝ่ายการเมืองอย่างเดียว
แล้วที่สำคัญที่สุดคือ อุปกรณ์ทางการแพทย์
อุปกรณ์การป้องกันตัวที่หมอพยาบาลบุคลากรเขาใช้กันเนี่ย
มีพร้อมไหมล่ะครับก็เห็นบางแห่งบอกว่าต้องหมุนเวียนกันใช้
ต้องใช้ซ้ำหมุนเวียนกันใส่
เพราะว่ามันไม่พอ ระบบทหารเนี่ยเวลาเขาออกรบ
เขาจะมีฝ่ายที่เรียกกันว่าฝ่ายส่งกำลังบำรุง คือถ้าส่งกำลังบำรุงมีปัญหาปืนไม่พอ
กระสุนไม่พอ กำลังพล ด่านหน้า ตายหมด ฝ่ายบำรุงของกระทรวงสาธารณสุข
มีความพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับการขาดแคลนของโรงพยาบาลในต่างจังหวัด
คิดเอาง่ายนะ นี่คิดตามภาษาชาวบ้านนะ
งบประมาณที่ถูกตัดออกมาจากการซื้อเรือดำน้ำคราวที่แล้วเนี่ย
จะเอามาใช้ได้ยังไง ต้องเร่งแปรยติ
เอาเงินทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ แปลเป็นงบประมาณแล้วใส่เข้าไปใน
หมวดของการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ใส่เข้าไปในกระทรวงสาธารณสุข
เครื่องไม้เครื่องมือที่ว่าเนี่ย ซื้อกันมาได้ไหม
แล้วต้องให้เร็วด้วยนะครับ คือถ้าปล่อยให้เดินตามเส้นทางของระบบราชการเนี่ย
ไม่ทันการ กว่าจะได้งบมากว่าจะเข้าสู่กระบวนการอนุมัติ
อนุมัติแล้วต้องมาทำเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง กว่าจะส่งของไปถึงมือในโรงพยาบาลต่างจังหวัด
สังคมแบบนี้มันเป็นสังคมอืดเฉื่อย
นี่ไปว่าเขาไม่ได้เพราะเขาออกแบบไว้อย่างนั้น
ถ้าเป็นอย่างนี้พยาบาลอาจจะติดเชื้อ และป่วยเพิ่ม แล้วก็ตายเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สบคกระทรวงสาธารณสุขต้องเซฟบุคลากรทางการแพทย์ให้เข้มงวดให้เข้มแข็งที่สุด
อาชีพสุดท้ายที่เราอยากจะได้ยินที่เขาตะโกนว่าไม่ไหวแล้วเนี่ย
อยากให้เป็นอาชีพบุคลากรทางการแพทย์ เพราะถ้าอาชีพนี้ตะโกนบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
ยุ่งนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องของวัคซีน
เรื่องใหญ่ที่มันคาใจและวิพากษ์วิจารณ์กันมามากมายในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวสามสิบสาม สามร้อยสามสิบสามนักวิชาการกับสื่อ ร่วมแถลงจี้ให้เปิดข้อมูลวัคซีน
อันนี้ก็คือเครือข่ายนักวิชาการและสื่อมวลชนสามร้อยสามสิบสามคน
เขาออกแถลงการเขาเรียกร้องว่าการบริหารจัดการวัคซีนที่มีประสิทธิภาพทั่วถึง
ขอให้มีความเป็นธรรมคือกุญแจสำคัญในการผ่านวิกฤตครั้งนี้
และเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสื่อสารว่ารัฐบาลมีความตั้งใจที่จะบริหารจัดการวัคซีนอย่างโปร่งใส
เปิดโอกาสให้สังคมได้มีส่วนร่วมรับรู้ข้อมูลเข้าใจในกระบวนการตัดสินใจของภาครัฐ
และนำไปสู่บรรยากาศของความร่วมมือภาครัฐและภาคสังคม
ซึ่งจะช่วยให้สังคมมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือตรวจสอบได้
เป็นการให้ความมั่นใจกับประชาชนลดปัญหาการสับสนของข่าวลือ นี่
แล้วสิ่งที่เขาเรียกร้องคืออะไรครับ
กระบวนการเสนออนุมัติการลงนามในสัญญาซื้อวัคซีนที่ผ่านมาและในอนาคตเนี่ยขอให้เปิดเผย
ขอให้เปิดเผยการจัดหาวัคซีนต่อสาธารณะ
ขอให้เปิดหลักเกณฑ์การจัดสรรวัคซีนสำหรับกลุ่มเป้าหมายต่าง
ขอให้เปิดเผยแผนการฉีดวัคซีนตามกลุ่มเป้าหมาย
ให้เปิดเผยความคืบหน้าการฉีดวัคซีนเป็นรายวัน และชนิดของวัคซีนที่จะฉีด
นี่เขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยจะทำ
ความหวัง สร้างบรรยากาศที่พร้อมจะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการแก้ปัญหาวิกฤต
ผมเห็นด้วยทุกประการเลยครับ
ผมเห็นด้วยทุกประการเลยกับข้อเสนอนี้
คือถ้าทุกอย่างโปร่งใส ทำไมจะต้องปิดบัง
เปิดออกมาครับจะมีความรู้สึกดีอะไรเยอะ
ตอนนี้สิ่งที่ผมว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องการคือ
ความรู้สึกดีและความเชื่อมั่นจากประชาชน
ถ้าประชาชนมีความรู้สึกดีและเชื่อมั่นกับรัฐบาล
การแก้ปัญหาพอไหว
แต่ถ้าเขาไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นรัฐบาล
มีความเคลือบแคลงสงสัยไม่เชื่อถือรัฐบาล
อันนี้มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต
แล้วมันจะยุ่งยากกว่านี้เยอะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะฮะวันนี้หลายเรื่องหลายประเด็นจริงๆนะครับใช่ค่ะ